ไปที่ปั๊มน้ำมันที่ผมบอกอยู่บางพลีสมุทรปราการ
ขนาดเป็นแม่บ้านอยู่ที่ปั๊มนะ
คือจะเข้าห้องน้ำครับเข้าห้องน้ำไปปั๊บนะฮะ
แล้วก็จังหวะจะออกมาแล้วล่ะก็เจอผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ คือหื่นแหละดู
เพราะว่ามันจับมับเข้าไปที่ของสงวน ของพี่แม่บ้านเขาด้วย แม่ทำอย่างนี้นะดูนะฮะภาพวงจรปิดวิ่งออกมาแล้วมันวิ่งนำมาแล้วเนี่ยคุณพี่เขาวิ่งตามแม่บ้านวิ่งตามเลย อ๋อ ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกขณะเกิดเหตุนะครับ
คนร้ายเมื่อกี้นะสวมหน้ากากอนามัยปิดบางใบหน้า

โดยมีแม่บ้านผู้เสียหายและชายพลเมืองดีนะ
วิ่งตามไปจะไล่จับผู้ก่อเหตุแต่วิ่งตามไม่ทันครับ
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นตีห้านะฮะของวันที่สี่มีนาคม
ที่ผ่านมาในปั๊มน้ำมันที่เทพารักษ์สมุทรปราการครับเนี่ยฮะ

หลานสาวของแม่บ้านปั๊มน้ำมันผู้เสียหาย
แล้วท่านปวดท้องท่านจะเข้าห้องน้ำ
สังเกตเห็นชายคนก่อเหตุนี่แหละนะก็ยืนอยู่หน้าห้องน้ำแหละ
แต่ไม่ได้สนใจอะไรพอเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวเสร็จ
เปิดประตูออกมาเอ้ายืนจ้องหน้าอยู่ครับ

จากนั้นก็ผลักป้าของเธอเข้าไปในห้องน้ำอีก
แล้วก็จับเข้าไปที่ของสงวนของคุณพี่เขาอย่างแรงในข่าวบอกแบบนั้น
ป้าตกใจครับตกใจมากเลยตะโกนขอความช่วยเหลือ
จนมีผู้ชายพลเมืองดีอยู่หน้าห้องน้ำชายนะได้ยินเสียงนะ
รีบวิ่งเข้ามาครับแล้วก็ไล่ตามคนก่อเหตุไป

ป้าของเธอเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.บางพลีแล้วมารู้ที่หลัง
ปุ้ยเป็นปุ้ยเป็นแม่บ้านเนี่ยกลัวไหม
ผู้ก่อเหตุย้อนกลับมาที่ปั๊มอีกในวันที่ป้าหยุดงาน
ดูมันย่ามใจ โอ้นะฮะเออสยองเลยอะ
ใครไม่กลัวบ้างล่ะคือ มันกลับมาดูอีกอะมาทำอีกอะ
ไม่กล้าไปทำงานแล้วครับหลานเล่าแบบนี้
หลังจากเรื่องนี้เป็นข่าวออกไปนะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนสพบังพลีสุดยอด
ตามจับตัวไว้ได้แล้วนะครับอยู่ระหว่างสอบสวนนะครับ

นี่ โอ้น่ากลัว เออ